พูดถึงเรื่องงูแล้วก็ไปดูงูกันต่อเลยนะคะ
งูเห่าเข้าบ้านของผอกองคลังเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้

แต่คนที่ไม่กลัวแล้วต้องมาจัดการให้ก็คือเจ้าหน้าที่
รับแจ้งเหตุไปเลยค่ะ ไปช่วยเหลือนางจุธากาญจนานุกูล ผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้นะคะ

รับแจ้งเหตุก็เข้าไปตรวจสอบ

มันเลื้อยเข้าไปหลบอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า

ย้ายข้าวของค้นหางูไปเจอค่ะ

ใกล้กองใกล้กับกองสิ่งของพอดีเลย
แล้วก็ใช้อุปกรณ์เป็นเหล็กสำหรับจับงู

แล้วก็เอาตัวมันออกมาจากจุดนั้นได้สำเร็จ

ความยาวประมาณหนึ่งเมตรกว่านั่นนะคะ

สมาชิกในบ้านกำลังนั่งพักผ่อนกันอยู่เลย

จู่งูตัวนี้เลื้อยเข้ามาในบ้านเลย

หอบอยู่สักพักตั้งสติได้ค่ะ

เจ้าของบ้านบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก

ซึ่งบ้านเลขที่หลังนี้ที่งูเข้าไปเนี่ยนะคะ

การประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหน้า
แต่ก็ต้องสู้กันหน่อยเพราะเข้าหลายหลังเหลือเกิน